ยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา

พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจ

เกาะกูดเรียกได้ว่าเป็นเกาะสวรรค์สำหรับนักท่องเที่ยวจริงๆครับ
เพราะมีครบทุกกิจกรรมการท่องเที่ยว
ทะเล ภูเขา น้ำตก
เพราะฉะนั้นก็เลยมีรีสอร์ทมากมายเปิดให้บริการ
วันนี้ผมเลือกพักที่นี่ครับ

ตั้งอยู่ที่หาดคลองยายจี
ชื่อคล้ายกับน้ำตกคลองยายกี
เพราะเป็นสายน้ำที่เชื่อมต่อกันนั่นเองครับ
ที่นี่มีอะไรดีตามมาดูกันเลยครับ
และอีกหนึ่งกิจกรรมที่ห้ามพลาดเลยนะครับ

นั่นก็คือการพายเรือคายักษ์นั่นเองนะครับ
ความพิเศษของคายักษ์ที่นี่คือ
เราสามารถพายได้ทั้งคลองแล้วก็ทั้งทะเล
คือเรียกได้ว่าด้านขวาของผมเนี่ย

ขอเซิร์ฟภายในคลองก่อนดีกว่า

การพายเรือคายักในคลองยายกี่
ก็เรียกว่าเหมาะสมสำหรับมือใหม่อย่างผมจริงครับ

ไม่มีคลื่นหรือเรือวิ่งไปมาคอยรบกวน

ใครมือใหม่ก็อย่าไปไกลนะครับ

ตอนนี้เราก็พายเรือคายัก

อันนี้ก็เป็นความ

ที่ใครมาพักที่กัปตันฮุกก็สามารถมาทำได้

ที่พักชิลเก๋กันดีกว่าครับ

ตรงนี้เรียกว่าหาดคลองยายกี่นะคะ
หาดคลองยายกีใช่ค่ะมาจากน้ำตก มาจากน้ำตกคลองยายกี่ค่ะ

อันนี้คือห้องแบบไหนครับพี่ประดาว ตรงนี้จะเป็นห้อง mini pool
สไตล์ modern ค่ะ mini pool แบบ modern นะครับคุณผู้ชม
เข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นเตียงหนึ่งเตียงสองที่นอน ห้องนี้เหมาะสำหรับ
สองท่านค่ะ คู่รักหรือว่าฮันนีมูนก็ได้ค่ะ
เป็นที่สำหรับแบบมาพักผ่อนมาสวีทกัน
แต่ว่าที่เจ๋งกว่านั้นคือด้านนอกผมเห็นว่าเป็นระเบียงกว้างมากแล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วยครับ
ขอออกไปดูได้ไหมครับ ได้ค่ะ ไปครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับด้านนอกบริเวณระเบียงเนี่ย
กว้างกว่าในห้องนอนอีกนะครับผมสระน้ำเล็ก
รวมไปถึงที่ชอบมากคือวิวทะเลที่แบบกว้างและสวยงามมาก
ห้องนี้จะสามารถมองเห็นเกาะฝั่งตรงข้ามได้นะคะเรียกว่าเกาะแรดนะคะ
ที่นี่เนี่ยเกือบทุกหลังเลยหรือเปล่าครับที่เป็นแบบ
ให้คนที่มาพักได้สัมผัสใกล้ชิดกับธรรมชาติแบบนี้ ใช่ค่ะทุกห้องได้หมดเลยค่ะ
คือออกมาระเบียงกว้างมาแช่น้ำในมินิพูล สัมผัสบรรยากาศท่ามกลางธรรมชาติ ค่ะ
แถมยังเห็นวิวทะเลวิวเกาะแร็ดฝั่งตรงข้ามอีก สุดยอดมากๆครับผม

ห้องอีกหนึ่งแบบใช่ไหมครับคุณประดาว ใช่ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าแบบอะไรครับ
เอ่อเป็นบ้านพูลวิลล่าค่ะ พูลวิลล่านี่คือจะใหญ่กว่า mini pool ใช่ไหมครับ
ใหญ่กว่าค่ะ คือเท่าที่เห็นด้วยตาคร่าวๆเนี่ย
ใหญ่มาก อันนี้ไม่ใช่แบบห้องพักแล้วผมว่ามันเป็นบ้านเป็นหลังๆเลยครับ
คืออยู่ได้กี่คนครับเนี่ย เอ่ออยู่ได้สี่ท่านขึ้นไปค่ะ
สี่คนขึ้นไป เพราะว่ามาสักสองร้อยก็อยู่ได้ ใช่ค่ะ
ได้ เหมาะกับลูกค้าที่เป็น family อะค่ะ เยอะไป
ที่มองหาห้องพักที่อยากพักด้วยกันแล้วก็ meeting กันตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครับ
ผมชอบมากคือสามารถแบบลงมาแช่น้ำกับเพื่อนแล้วก็สัมผัสบรรยากาศ
ท่ามกลางธรรมชาติ วิวข้างหน้าก็สวยสดงดงามอลังการเช่นกัน
อันนี้คือเป็นในโซน ก็สามารถนอนได้สี่ท่าน ห้องนอนใหญ่ค่ะ
สี่ท่านมีสองเตียงใหญ่ค่ะ แต่ว่าถ้าสมมุติมามากกว่านั้น

เดี๋ยวไปดูห้องนอนเล็กกันดีกว่าไปครับ
และนี่คือในส่วนของ

คือในนี้เนี่ยห้องนอนเล็กนอนได้กี่คนครับ

แต่กรณีที่มีท่านเสริมก็สามารถเพิ่มเตียงได้ค่ะ
พูลวิลล่าเนี่ยพักกันได้แบบหลายคนมาก

เพราะฉะนั้นมาหกมาแปดก็มีห้องไว้บริการอีกนะครับ

สำหรับบางคนที่ชื่นชอบความเป็นส่วนตัว

แยกจากโซนที่พักรีสอร์ทอื่นๆ
แต่ก็ใช่ว่ามีแต่ความเงียบสงบอย่างเดียวนะครับ

ที่นี่มีแสงสีให้ชมกันด้วย

กับการโชว์ไฟที่ขนกันมาเป็นทีมแบบนี้
การมาพักผ่อนที่เกาะกูดนี้

ว่าการมาเที่ยวเกาะมาเที่ยวทะเล

ถ้าใครมีเวลาสัก สามสี่ วัน
และยังลังเลอยู่ว่าจะไปที่ไหนดี

แล้วคุณจะไม่ผิดหวัง
โอ้โห ไทยแลนด์

น้ำตกที่อักแนะนำบนเกาะกูด

คือที่ไหนและเพราะอะไร

ใครตอบถูกพร้อมแสดงความคิดเห็นโดนใจ

รักโลกหนึ่งใบ ทั้งหมด ห้า รางวัลด้วยกัน

ถึงวันศุกร์ที่ สิบแปด ตุลาคม

แล้วก็จะเป็นวันศูนย์ที่๒๘ตุลาคม

คือไอ้เจ้าที่สุด